เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยเก้ารายนะครับ
เป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหนึ่งราย เป็นผู้ที่ไปในสถานที่ชุมนุมชนหนึ่งราย
แล้วก็ตรวจเจอจากการค้นหาเชิงลึกในชุมชนในพื้นที่จังหวัดยาลาสี่ราย
ขณะเดียวกันครับวันนี้มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่รักษาหายเพิ่มและกลับบ้านได้แล้วอีกหกสิบรายนะฮะ
วันนี้ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเลยนะครับก็ยังอยู่ที่ห้าสิบนะฮะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในขณะนี้ ไทยมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับ
โดยรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราย เสียชีวิตตอนนี้คือ ห้าสิบ ศพ
และนี่ครับกำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลสามร้อยสิบสี่รายเท่านั้นนี่นะครับตัวเลขดีขึ้นทุกวันนะครับ
แต่ยังต้องช่วยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับคือตัวเลขดีขึ้นทุกวันแต่ยังไม่ใช่หายแล้ว
ยังไม่ใช่เสร็จภารกิจแล้วยังต้องช่วยกันต่อนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีบอกว่าแม้สถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ในไทยจะดีขึ้น
แต่สถานการณ์การแพร่ระบาดในทั่วโลกยังแพร่กระจายอยู่
เพราะฉะนั้นไทยก็ต้องควบคุมการแพร่ระบาดจากนอกประเทศ
แล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของรัฐต่อไปสำหรับคนที่อยู่ในประเทศ
พลเอกประยุทธ์ยืนยันว่ารัฐบาลคำนึงถึงสองเรื่องใหญ่ในขณะนี้นะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพของคนไทย ต้องไม่ติดเชื้อต้องไม่เจ็บต้องไม่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
สองคือเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจเพราะมาตรการต่างที่ออกมาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
อันนี้ต้องยอมรับว่ามันกระทบกับเศรษฐกิจการทำมาหากิน
ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลก็จะพยายามวางแผนล่วงหน้าแล้วก็ช่วยเหลือในช่วงเวลานี้นะครับ
และจะใช้เงินอย่างระมัดระวังไม่ให้เกิดปัญหาภายในภาคหน้าด้วย
มีเรื่องของการเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีคณะพระสงฆ์จำนวนสองร้อยยี่สิบหกรูปเป็นพระสงฆ์ไทยนะครับ
รวมทั้งแม่ชีด้วยแล้วก็ผู้แสวงบุญด้วย
แล้วก็ผู้ที่ติดค้างอยู่ที่อินเดียอีกหนึ่งร้อยสิบหกคน
เดินทางจากอินเดียมาถึงไทยในวันนี้นะฮะ
วันนี้มาชุดแรกนะครับเดี๋ยวจะทยอยเดินทางในวันพรุ่งนี้มาอีก
พระสงฆ์ทุกรูปรวมทั้งผู้แสวงบุญทั้งหมดแล้วก็แม่ชีด้วย
ผ่านการเก็บตัวอย่างเป็นระบบจากอินเดียมาแล้วหนึ่งเดือน
เดือนที่ผ่านการเก็บตัวที่นั่นมาแล้ว
หลังจากนั้นก็มาถึงไทยก็มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะฮะ
แล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโรคและมาตรการการกักตัว
ในสถานที่ของรัฐเช่นเดียวกับผู้ที่เป็นบุคคลทั่วไป
โดยพระสงฆ์ แต่ทุกรูปนะครับจะไปพักในสถานที่กักตัวของรัฐ
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
จะมีพระสังคาธิการในพื้นที่คอยดูแล
ส่วนผู้แสวงบุญทั้งหมดจะแยกไปพักที่โรงแรมรัตนโกศิลป์นะครับ
โดยจะมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคอยให้การดูแลนะฮะ